สองประเด็นใหญ่ที่เราจะร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ
เรื่องของข้อห้ามวันลอยกระทง
กับเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายคลิป
ตอนที่ตำรวจตรวจที่ตั้งด่านทำได้หรือไม่ผิดกฎหมายหรือไม่
พูดคุยกับทนายวสันต์ฝีมือช่างรองประธานเผยแพร่กฎหมายสภาทนายความค่ะ

ครับอาจารย์ครับอาจารย์ไปลอยกระทงไหนฮะ
วันนี้ก็คงจะไปลอยแถวดอนเมืองยังไม่รู้

ใกล้บ้านตรงนั้นเขาจัดงานด้วยนะอาจารย์นะ
เข้าเรื่องข้อกฎหมายเลยดีกว่าอาจารย์ครับ
เอาประเด็นใหญ่ที่เป็นข้อห้ามแล้วกัน
เรื่องของพลุประทัดแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง

นานทีปีขนจะได้เล่นสักทีได้ไหมฮะ
ก็คือเทศกาลลอยกระทงเนี่ยนะครับ
ปกติก็ประชาชนก็อยากจะดูเรื่องพลุนั่นแหละ อ่าฮะ
แสงไฟต่างๆขึ้นมันสวยงามดีครับนะครับ ใช่ใช่ฮะ
แล้วก็ก็จะไปซื้อกัน นะครับ ครับ
แล้วก็มีพลุแล้วก็มีประทัดด้วย
แล้วก็มีโคมลอยอีกต่างหากนะครับ ครับ

เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดนะครับ
ดอกไม้เพลิงและก็สิ่งเทียมอาวุธปืน

เพราะว่ามันเป็นวัตถุที่อันตราย นะครับ อือฮึ
มันเป็น ดินปืนนะครับถือว่าเป็นวัตถุระเบิดด้วย ฟืนไฟทั้งนั้นครับ
ฉะนั้นเขาก็มีมาตรการเลย ความปลอดภัย
คนที่จะมีไว้ขายเนี่ยอย่าให้เกินห้าสิบกิโล
คนขายอันนี้พูดถึง ตัวดินปืนนะครับอย่าให้เกินห้าสิบกิโลนะครับ
ส่วนวัตถุอะไรต่างๆ อันนั้นก็ไม่ต้องรวม อันนี้เฉพาะส่วนที่เป็นดิน ค่ะดินปืนอืม
ประการที่สองก็ต้องเก็บเป็นชั้น ๆนะครับอย่าไปรวมนะครับชั้นๆให้มีอากาศปลอดโปร่ง อ่า ยังไงฮะ อ๋อ
อย่าไปรวมกับพวกไม้ขีด อย่าไปกองรวมกันมีระเบียบในการจัดเก็บ
ต้องจัดให้ดี คืออันนี้ป้องกันไม่ให้เกิดเวลาเหตุระเบิดตุ้มตามมา
ใช่ครับอันนี้ต้องทำตามกฎเลยครับเพราะว่านี่มันคือมันเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายไงครับ
ก็ต้องมีมาตรการต้องปฏิบัติตามกฎหมาย เพราะพวกนี้ที่จะทำเนี่ยต้องมีใบอนุญาต

แอบขายกันนี้ถือว่าผิดหมดไม่ได้เลย
แอบแอบขายนี่จะผิดนะครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายครับ
อีกข้อนะครับจัดให้มีเครื่องที่ว่าเป็นเครื่องดับเพลิงนะครับ

นะครับให้เพียงพอทีนี้มาทางด้าน ฝ่ายผู้ที่เป็นผู้เล่นบ้าง

มีอันหนึ่งครับผู้ขายต้องขายเวลาหกโมงถึงสิบแปดนาฬิกา

หลังจากนั้นช่วงค่ำไปแล้ว

แต่ต้องขายโดยถูกกฎหมายและมีใบอนุญาต

สถานที่ขายเขาก็ต้องต้องระบุด้วยนะ

จะไปขายนอกสถานที่ที่มันไม่ได้ระบุก็ไม่ได้

ได้ครับต้องขายสถานที่ที่เขาอนุญาตไว้

โอ้โหยิงผู้สวยเข้าไป กะไปซื้อเย็นนี้เนี่ยค่ำๆ
ซื้อพลุมาจุดเล่นกัน ได้ไหมครับ

ทีนี้พอเบอร์ซื้อแล้วเนี่ยนะครับเราต้องระวัง
เวลาเล่นเนี่ยมันก็จะไป
ดูว่ามันจะไปทำให้เกิดอันตรายกับบุคคล
ที่เขามาร่วมงานไหม ครับ

เช่นว่าเราจุดผู้ไประเบิดใส่คนอื่นเนี่ย
เราก็จะต้องรับผิดในทางอาญาด้วย ครับ

หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย
มือไม้เนี่ยอาจจะขาดได้อะไรได้

ครับ นะครับ อันนี้เป็นข้อที่ที่ต้องระวังที่สุดเลยครับ

เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ต้องไปดูแล
อยากใกล้ชิดต้องไปให้ตรงนี้นะครับ

อาจารย์ได้ฟังมาแบบนี้ทั้งฝ่ายคนขายด้วย

อย่างเช่นขายหลังหกโมงเย็นเป็นต้นไป

ก็คือเจ้าหน้าที่ต้องเคร่งครัดครับ

จับกลุ่มหรืออะไรต่างห้ามปรามไว้ก่อน บอกกล่าวครับ
ก่อนนะครับ เพราะบางทีการบุญการกุศลอย่างนี้นะครับ การเลื่อนเรืออย่างนี้บางที
ตำรวจเขาก็จะไม่ค่อยจะจะ เคร่งครัดเท่าไหร่นัก ใช่ครับ แต่บางที่ครับเขาจะประกาศออกมาเลย ห้ามเลยจังหวัดเนี่ย โคมลอยเงี้ยนะครับพอจุดไปเนี่ยอาจจะเป็นลอยแล้วก็เป็นลงใส่หลังคาบ้านคน เออเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานเหนื่อยแล้ว เอาจริงๆอะ ครับ อ่าฮะ ครับ อ่า
หรือจะไปเป็นอันตรายต่อ
เครื่องบิน เครื่องบินเขาจะประกาศเลยห้ามเลยนะครับเป็นเป็นกฎหมายเขาเลย

สรุปคือเล่นได้ตรงจุดไหนบ้าง
มีข้ออนุญาตให้เล่นได้ยังไงบ้าง

เขาก็จะมีขออนุญาตนะครับ ในการจัดงานครับ
คือการจัดงานต้องขออนุญาตนะครับแม้แต่งานวัดงานลอยกระทงงาน
อะไรนี่ต้องไปขอในการจัดงานเครื่องไฟขยายเสียงอะไร

ที่นี่รักษาความปลอดภัยอพปลหรือว่า เจ้าที่ที่ของเขตนะครับ เทศกิจอะไร ดูแล
เขาจะไปดูแลครับ ครับ เออ ทีนี้อย่างที่บอกว่าถ้าเกิ
ฝ่าฝืนก็ถ้ายังคนขายเนี่ยนะครับ
ถ้าขายไม่มีใบอนุญาตนะครับหรือว่าขายแบบแบบไม่ไม่ตามกฎ
ก็อาจจะถูกจำคุก

และมีโทษปรับด้วยครับปรับสูงครับ

คนเล่นก็อาจจะมีโทษทั้งอาญา

คนมาเยอะแยะไม่รู้มันจะไปทิศทางไหนนะครับ
ถ้าทางปลอดภัยก็ต้องออกไปทางที่มันเป็น
ที่โล่งนะครับตรงนั้น นะครับ

เห็นว่า กฎหมายก็หนักพอสมควรนะ โคมลอยนะครับหนักครับ

แต่ว่าตรงไหนที่เป็นจุดควบคุม

ถ้าเป็นเป็นลักษณะทำให้เกิดความเสียหาย แล้วจะติดตาม ครับ

คนกระทำความผิดเยอะแยะเลยไม่รู้จะเอาใคร

กฎหมายบอกเอารวมก่อนแล้วจับมารวมก่อน

เสร็จแล้วค่อยมาแยกแยกออกแยกออกครับ
สอบแต่ละปากแต่ละปากแล้วก็มาแยกออกไป
เก้าคนที่ผิดแต่ถ้าไม่มีใครรับเลยก็รวมไปเลยครับ

ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไป

มีเวลามีอะไรครับครับเพราะว่าตรงนี้มันมันเกิดเหตุ
คือเขาทำสถิติแล้วครับว่ามันมีตรงไหนตรงไหนบ้าง
มันจะมีเหตุการณ์ยังไงบ้างเราก็ต้องป้องกันครับ
เท่ากับนอกจากข้อกฎหมายข้อบังคับของจังหวัด
ใช่ครับ ก็ สำคัญครับผม ก็สำคัญ ใช่ไหม อืมครับ
อันนี้คือเป็นประเด็นเกี่ยวกับ ลอยกระทง
พ้นไปเรียบร้อยแล้วจะได้รู้ตัวว่าเราจะต้องทำยังไง
ปฏิบัติตัวยังไงเย็นนี้ค่ำนี้จะได้ไม่มีคนทำผิดนะคะ
ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพ
เป็นป้ายของตำรวจเขียนเอาไว้เลย
บอกว่าห้ามถ่ายภาพห้ามถ่ายคลิปขณะตรวจค้น
หลายคนเข้าใจว่าแบบนั้นถ้าเกิดว่าทำเนี่ยจะผิดกฎหมาย
อาจารย์เรื่องนี้เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราดูภาพนี้กันก่อนเลย

หยุดตรวจกระทำการใดอันเป็นการรบกวน
หรือเป็นอุปสรรคและข้อขวางและขัดขวางการปฏิบัติการ
ตามหน้าที่ของเจ้าพนักงานห้ามถ่ายภาพวีดีโอ
ฝ่าฟื้นมีความผิดประมวลกฎหมายปวิอาญานะครับ

เห็นแบบนี้แล้วกลัวสิคะ
อันนี้คือขู่หรืออะไรยังไงคะอาจารย์ ครับ
ครับอันนี้ก็เขาก็บอกว่ากระทำการใดอันเป็นการรบกวนใช่ไหมครับ

จริงมันก็ผิดอยู่ในตัวอยู่แล้วถ้าเราไปรบกวน
หรือก็เป็นการขัดขวางเจ้าที่ที่เขาทำงานตามหน้าที่
เช่นว่าเขาจะมาจับเราเราก็ผลักเข้าไป
อย่ามาเขียนใบสั่งนะหรือคนอื่นเขากำลังจะจับคนนั้นคนนี้
ก็เข้าไปขวางทำท่าถ่ายลงถ่ายรูป จะถ่ายอะไรเงี้ย
มันเป็นการขัดขวางเข้าไปหมดตรงนี้ นะครับคือ
คือถ้าผิดจริงโดนจับจริงแต่ฉันไม่ยอมฉันก็จะถ่ายถ่าย

อันนี้ก็คือมันอยู่ที่เขาเรียกว่าเจตนา
เจตนาคือการกระทำที่ประสงค์ต่อผลและย่อมเร็งเห็นผล
ที่เราทำลงไปเนี่ยเช่นว่าเราต่อยหน้าคนปึ้งไปทิ้งเนี่ย

การกระทำนั้นก็คือโดยประสงค์ต่อผล

ถ้าเราสุจริตเราทำโดยสุจริตนะครับ

อาจารย์ครับสมมุติเราอยากจะแค่ถ่ายไว้ว่า
ด่านนี้อยู่ตรงนี้ตั้งถูกต้องหรือเปล่า
มีอุปกรณ์ครบหรือเปล่ามีกลวยยางมีป้ายไฟอะไรอย่างนี้
ได้ไหมฮะ อือฮึ ได้ครับ ก็ไม่มีกฎหมายข้อไหนห้าม
เพราะว่าการที่เป็นด่านเนี่ยก็หมายว่า
จะต้องเป็นด่านเพื่อตรวจสอบความปลอดภัย
ว่ามีคนกระทำความผิดกฎหมายไม่มีอะไรไหม

เวลาจะเข้าไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้หรือไปงานนั้นงานนี้
เขาตั้งด่านไว้หรือมีเหตุเกิดรถชนกันอะไรกัน
หนีมาอะไรมาอย่างนี้เขาก็อาจจะตั้งด่านฉุกเฉิน
เมื่อเราเนี่ยเป็นประชาชนเราก็มีสิทธิ์ในการที่จะ
ตรวจสอบความบริสุทธิ์ของของเจ้าที่ด้วย

ถ้าเกิดว่าจะบอกเลยผ่านไปด่านตรงนี้
ระวังนะมีด่านตรวจคืนวันลอยกระทง
เผื่อใครดื่มมาจะได้หลบเลี่ยงเส้นทาง
ก็เลยไปถ่ายด่านแล้วก็ลงโลกออนไลน์ซะเลย

ถือว่าเจตนาของผู้ถ่ายนี่เป็นยังไงครับ?
อันนั้นก็คือหมายความว่าก็เป็นการที่
คือเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาทำก็เพื่อเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนั่นแหละ
เขากลัวว่าคนเมาเนี่ยก็จะเป็นอาชญากรของของคนที่อยู่บนท้องถนน
ไปขับรถชนคนอะไรคนพลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
พอจะจับเนี่ยก็คือต้องการอยากจะได้คนเมานั่นแหละ
แต่คนนี้ก็ไปหวังดีซะนี่
โพสต์เลยบอกว่าตรงนั้นมีด่านมีอะไรนะ
ทีนี้เขาก็จะหลบจะเลี่ยงเขาก็อะไรอย่างนี้นะครับ
คือมันเป็นเจตนาที่กระทำลงไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นการขัดขวางเหมือนกัน
เป็นการขัดขวางว่าคนกระทำความผิดผู้ร้าย

เอ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพอดีนะครับ
ประสงค์ว่าคนนี้คือคือประสงค์จะให้เขาหลบหนีอย่างเงี้ยนะครับ
เจตนาตรงนี้มันก็ จะจะเหมือนกับไปช่วยเหลือตรงนั้นเหมือนกัน และ อะฮะ อ๋
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปขัดขวางอยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่
แต่การที่เราแจ้งข่าวแบบนี้
เป็นการประกาศในโลกโซเชียลเหมือนกับมีด่านบอกด้วย

คือถ้าคือถ้ามีด่านเนี่ยมันจริงก็ถ้าไม่ถ้าเป็นความบริสุทธิ์อะไร

เขากำลังเขียนใบสั่งก็ไปทำเอาแบงค์ไปสอดใส่ไว้

จะผิดพรบคอมพิวเตอร์ไงครับ
แต่ถ้าตรงไปตรงมาทำความสุจริตเนี่ย
ประชาชนเขาก็ต้องได้รับการคุ้มครองอยู่แล้ว

แสดงความบริสุทธิ์ต่อต่อประชาชนก่อน

ว่าเกิดไปตรวจสอบคนเดียว

แล้วก็นี่นะความผิดซึ่งหน้าจับได้เลยนะครับ
มันยุ่งแล้วเราก็อาจจะป้องกันตัวโดย
มีกล้องมีวิดีโอถ่ายไม่ได้ขัดขวางใคร
อาจารย์ครับแสดงว่าตอนนี้โลกออนไลน์
ดราม่ากันใหญ่เลยเรื่องนี้กฎหมาย
สรุปคือตำรวจเขาตั้งป้ายแบบนั้นได้

ถ้าการกระทำในการถ่ายคลิปถ่ายวีดีโอนั้น
เป็นการกระทำที่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่
อย่างนี้ต้องเปลี่ยนข้อความให้เข้าใจมากขึ้น
เปลี่ยนเลยครับก็เปลี่ยนว่าถ่ายได้นะ

จะไปทำให้เกิดความเสียหายดัดแปลงอะไร

คือจะได้เข้าใจกันมากขึ้นไม่งั้นตอนแรกก็สับสน

ก็เป็นอีกข้อกฎหมายที่น่าสนใจมากนะครับ

เตรียมต้อนรับเทศกาลปีใหม่นะฮะต่างอาณาเหล่านี้

มาคุยกับอาจารย์ทางด้านกฎหมายมาคุยกับทนายของเรา

ค่ะทนายวสันต์ฝีมือช่างนะคะ
ประธานเผยแพร่กฎหมายสภาธนายความ